เราไปที่เรื่องของเกษตรกรนิดนึงนะครับคุณผู้ชมครับ
ช่วงที่ปลูกข้าวแล้วช่วงรอผลผลิตนะครับ

โดยการปลูกพริกครับผมอยู่บนคันนานี่แหละครับ
สร้างรายได้นับเป็นแสนบาทเลยทีเดียวนะครับ

สร้อยพรมมานอกกำลังพวนดินในแปลงพริกที่ปลูกไว้บนคันนา

ก็ได้ปรับคันนาให้กว้างขึ้นจากเดิมนะครับ
กว้างไม่ถึงหนึ่งเมตรมาเป็นสี่เมตรครับ
ลูกพริกเป็นรายได้เสริมระหว่างรอข้าวออกรวง
สร้อยบอกว่าพริกที่นำมาปลูกเป็นพริกพันยอยไฮ
หรือว่าที่ชาวบ้านเรียกว่าพริกไงนะครับ
ซึ่งเป็นพริกพันธุโบราณมีความเผ็ดน้อยนะครับ
แต่มีกลิ่นที่หอมกว่าพริกทั่วไปในท้องตลาด
นิยมนำไปทำน้ำพริกอย่างน้ำพริกกะปิน้ำพริกป่น
ให้รสชาติอร้อยอร่อยมากกว่าพริกชนิดอื่นนะครับ
ด้านนายจรัสบอกว่าพริกยอยไฮจะเริ่มปลูกในช่วงต้นฤดูฝน
เพราะเป็นพริกที่ปลูกต้องการน้ำมากนะครับ
ต้นโตเต็มที่สูงประมาณหนึ่งเมตร
ใช้เวลาปลูกประมาณสองเดือนก็ให้ผลผลิตแต่ละ
เก็บได้ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ กิโลกรัมขายส่งแม่ค้าที่มารับซื้อทั้งสวน ในราคานะครับมารับซื้อถึงสวนนะครับในราคากิโลกรัมละห้าสิบบาทหากนำไปขายเองที่ตลาดนั้นก็ขายกิโลกรัมละหกสิบบาท
ทำรายได้นับแสนบาทต่อรอบการปลูก
พอกับการทำนาปีเลยทีเดียวนะครับ
ครับ โหสองเดือนนะครับ เป็นแสน น่าสนใจ ครับ